พาไปดูเรื่องของของขลังของเพื่อความเป็นสิริมงคลกันหน่อย
ชาวบ้านเขาเลื่อมใส่มากมีการทำแจกแล้วเขาต่อแถว
ต่อแถวกันสามกิโลอะบางคนไปตั้งแต่ตีห้า ครับ อืม ครับ คือเขาเชื่อไงว่าถ้าเกิดว่าใครได้ ปฏิทินนี้มาครอบครอง
จะทำให้ตลอดทั้งปีนี้มีแต่สิ่งดีมีแต่เรื่องโชคดีโชคลาภเข้ามาตลอด
ใช่ครับไปดูกันหน่อยนะฮะที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะ
ตลาดหนองตาโล่ที่ตำบลโฆษศิษย์อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยครับจากทั่วทุกสารทิศนะฮะเดินทางไปเป็นหมื่นคน
บางคนจุงมืออุ้มลูกอุ้มหลานกันไปมีน้ำดื่มด้วย
ไปเข้าแถวรอรับปฏิทินรูปหลวงพ่อสำเร็จที่คณะกรรมการ
มูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทำมาแจกให้กราบไหว้บูชากัน
โดยผลิตมาสี่หมื่นแผ่นที่เขาก็ไปต่อแถวกัน
แถวนี้เนี่ยยาวสามกิโลคุณบางคนอย่างที่บอกไปรอตั้งแต่ตี๕
อยากได้มากนะครับเป็นคนแรกแรกเลยนะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้น
เป็นพระพุทธรูปดินนะเป็นดินที่ปั้นขึ้นมาปานปางมารวิชัยครับ
ถูกฝังอยู่ใต้ดินริมครองระพีพัฒน์นานแล้ว
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เมื่อประมาณ หกสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนงานของกรมชนประธานเขาไปขุดลอกครองไปขุดดินขึ้นมา
มาถมตลิ่งข้างประตูระบายน้ำพระเอกาทศรษ
สุดท้ายขุดไปขุดมาไปพบองค์พระนะแล้วก็ชาวบ้านรู้
ก็เลยเดินทางไปขอพงขอพรกันขอไปสำเร็จกันทุกอย่าง
กรมชนพยายามจะย้ายหลวงพ่อออกมาจากคันครองระพีพัฒน์
แต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จพอทำปุ๊บเกิดฟ้าผ่าลงมา
ทั้งที่ไม่มีฝนตกนะฮะทำให้ไม่มีใครกล้าย้าย
สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเอาไว้ที่เดิมแต่ก็ไปสร้างวิหารครอบเอาไว้
จนถึงปัจจุบันนี้หลายคนก็เลื่อมสายก็เดินทางไปกราบขอพรกันนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะจากสระบุรีพาคุณผู้ชมไปที่มหาสารคามหน่อยค่ะ
ที่วัดพุทธวนารามหรือว่าวัดป่าวังน้ำเย็นที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมือง
ดูสิคะแต่ละคนนี้เดินทางไปกราบไหว้
เพื่อที่จะรับพรปีใหม่แล้วก็ไปชมความสวยงามของวัดคนไปเป็นหมื่นนะคะ
ในวัดนี้มีพื้นที่สามสิบกว่าไร่
มีสาราปฏิบัติธรรมไม้สักทองใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช้เสาไม้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองต้น
มูลค่าเนี่ยสูงกว่า แปดสิบ ล้านบาท แล้วก็ยังมีหอระฆังสร้างจากไม้สักขนาดใหญ่
พระอุโบสถไม้สองชั้นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช้เสาไม้ตะเคียนสามสิบสองต้น
กว้าง สามสิบสอง เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร ค่าก่อสร้างเนี่ยสองร้อย กว่าล้านบาท
แล้วก็ยังมีพระมหาเจดีศรีมหาสารคาม พงเกรียงยศไพศาลสูง หกสิบเก้า เมตร
งบก่อสร้างกว่า เก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งภายในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
แล้วก็มีพระพุทธรูปทองคำหนัก สิบสอง กิโลกรัม พระเนื้อผง แปดหมื่นสี่พัน องค์
แล้วก็พระบูชาอีก แปดหมื่นสี่พัน องค์นะคะ
ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะฮะคุณผู้ชมไปดูนี่
มันมีสัตว์รับเชิญมา นี่มาให้โชคถึงบ้าน ไม่ต้องไปขอไหนอะ รอรอ
ตัวเงิน ที่บ้านเลขที่ สิบสอง อันนี้นะ โอ้โห คุณผู้ชมที่นครศรีนะ เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เก็บกวาดเอ่อกวาดใบไม้ใบหญ้านะเออรับปีใหม่
งูจงอางโผล่ขึ้นมาฟ่อเลยตกใจวิ่งหนีกันสะดุ้งโยงเลย
กันแบบนี้นะฮะเท่านั้นแหละคุณผู้ชมทั้งงู
ทั้งคนก็ต่างคนละทิศคนละทางนะฮะเจ้าของบ้าน
ก็กลัวมันจะมาฉกก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปจับมันมุดไปอยู่ในท่อ
นะฮะก็ต้องใช้เวลาการค้นหาอยู่พักใหญ่
นะจับกันอยู่สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงก็จับได้ครับ
วัดความยาวได้สี่เมตรครึ่งน้ำหนักมากกว่าสิบห้ากิโลนะ
หลังหายตกออกตกใจแล้วชาวบ้านก็ไปดูฮะยิ้มออก
บอกว่าสงสัยงูจงอางจะมาให้โชครับปีใหม่

ก็ภาวนาขอให้มีแต่โชคแล้วกันเพราะว่าก็เข้าไปที่บ้านเขาเนอะ
บ้านเลขที่สิบสองชาวบ้านก็เอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับ